ใครยังไม่ออกเจไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าใครไม่ได้ทานเจอยู่แล้วต้องชมข่าวนี้ไปพร้อมๆกันฮะโควิดชีวิตพังเดิมที่เนี่ยพี่คนนี้เขาเป็นนักดนตรีแต่ โควิดไม่สามารถจะทำงานหากินได้ เปลี่ยนจากนักดนตรีกลายเป็นพ่อครัวเปิดร้านตาโบ๊ทเนื้อย่างฮะ และดังขนาดไหนคนแห่แหนกันมา อา อืม ครับ
หมูย่างตาโบ๊ทแต่จริงๆจะมีหลายเมนูนะ คอหมูย่างไส้ย่างเนื้อย่างเสือร้องไห้ ควันฉุยเลยนี่ไส้เปล่าใช่ไส้ย่างฮะ ฮะอืมครับ
อยู่สตรีทฟู้ดสุโขทัยเป็นร้านของตาโบ๊ทหรือวราเอี่ยมฉิมตาโบ๊ทเนี่ยเคยเป็นนักดนตรีมาก่อน และตอนนี้ก็ยังเป็นนักดนตรีอยู่นะ แต่โควิดชีวิตพัง ดนตรีก็เล่นไม่ได้ ผับก็ไม่เปิด ร้านอาหารก็ไม่รับแล้วทำไงเดียไม่มีอาชีพไม่มีการไม่มีงานก็ไม่มีเงิน หันมาลองผิดลองถูก ปรุงรสของตัวเองคือ

กัน ลูกค้าติดกันเกลียวเลย แล้วมาสั่งแบบ mix ก็ได้นะ รวมผสมผสกันก็ได้เหมือนกัน ตอนนี้ตาโบ๊ทหรือพี่วราขายดิบ ค่ะ